ถึงเรื่องของงานบวชแล้ว
จะพาไปดูมิติใหม่งานบวชช่างศักดิ์ทำโปสเตอร์
แจ้งกราบลาอุปสมบทถอดแบบมาจากโปสเตอร์หนังดังเลย

ก็คือเหมือนแบบว่า
ถอดแบบมาจากโปสเตอร์หนังดัง
พ่อแม่บอกชอบใจมากแขกในงานเขาก็ชอบมากนะคะ
เป็นป้ายเชิญเข้าร่วมงานพิธีอุปสมบท
ติดป้ายไว้แบบนี้นี่คุณตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้า
เป็นงานบวชของคุณพานุเดชหรือคุณท็อปนะคะ
ก็ดูแล้วก็เออนึกว่ามาฉายหนังกลางแปลงอยู่
เพราะว่าโปสเตอร์เนี่ยมันคือโปสเตอร์ภาพยนตร์เลย
เป็นเรื่องหลวงพี่เท่งอย่างที่บอกไป
ในป้ายก็ระบุข้อความด้วยว่า
ท็อปพานุเดชยศภูมิมา
ขอกราบลาอุปสมบทวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
เวลาบ่ายโมงเชิญมาร่วมกันเชิญมากันให้วัดสะเทือน

บอกว่าเชิญมากันให้สะเทือนวัดไปเลย
ทำการแสดงณพัทธศรีมาวัดวารีวง
ตะบนชอนไพรอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ทีมข่าวของเรารอไม่ไหว
ลงพื้นที่ไปร่วมงานด้วย

พิธีนี้จัดขึ้นที่บ้านศักดิ์แห้ง

กำลังมีการประกอบพิธีปลงผมนาคอยู่
ญาติญาติเพื่อนบ้านมาร่วมพิธีร่วมงานกันเยอะมากนะคะ
จากการพูดคุยสอบถามกับพ่อนาค

ประกอบอาชีพช่างศักดิ์ค่ะเนี่ยเป็นช่างศักดิ์ที่
บริเวณร่างกายเขาบอกว่าภาพโปสเตอร์ดังกล่าวเนี่ย
รุ่นพี่ที่เป็นช่างศักดิ์อีกคนอะออกแบบให้ เขาบอกบอกเขาไปบอกว่า อยากได้ป้ายไวนิล ที่เอาไปติดไว้หน้างานอะให้คนเห็นชัดๆอะ เขาก็เสนอไอเดียไปเลยอยากได้แบบแบบภาพไวนิลแบบ โอ้ดีจัง เออเออเออเออ
โปสเตอร์หนังมันจะได้เห็นชัด
ต้องเรื่องนี้เลย เออพี่คนดังกล่าวออกแบบเสร็จแล้วก็เอามาให้ดู หัวเราะกันใหญ่เลยทีนี้เขาบอกโอ้โหชอบมากประทับใจมาก ตรงกับแนวคิดของเขาเลย ส่วนคุณพ่อคุณแม่ของพ่อนาคนี่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าพ่อบอกว่าเอ้ยชอบเหมือนกันดูแล้วมัน เออ เออชอบ นะ เออ

เพราะปกติเราจะติดป้ายเล็กใช่ไหม

ถูกวัดแน่นอน ใช่มาถูกที่ถูกงานมีรูปด้วยอะ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
นะตอนนี้เป็นพระแล้วค่ะ